อันนี้เหตุการณ์ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

ตกลงเด็กสแกนนี่คือยังไงนะ

ใช่ ซึ่งมันจะเป็นเพลงแนวเทคเทคแบบตื้อ
แล้วเขาก็จะเต้นอยู่ท้ายรถนะคะ
เด็กสแกนเต้นกันลีลาจะเป็นขนาดไหน
เดี๋ยวจะมีมาให้ดูคลิปกัน
แล้วก็มีเรื่องราวของบทลงโทษด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพแสดงความคึกคะนอง
ของกลุ่มวัยรุ่นนะคะที่ชื่อว่าเด็กสแกน
ซึ่งมักจะรวมตัวไปเที่ยวตามน้ำตกหรือว่าทะเล
โดยก็ว่าจ้างรถสองแถวเทค

กลัวว่าจะพลาดเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ
แต่วัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยได้พัฒนาความสนุกไปอีกขั้นแล้ว
ซึ่งจากเดิมที่เต้นอยู่ท้ายรถสองแถว

ซิ่งมอเตอร์ไซค์ขี่ตามประกบปิดหน้าปิดหลัง
กันไม่ให้รถคันอื่นวิ่งแสง
เปิดเทคกลางถนนอย่างไม่แคร์สายตาใครค่ะ
แถมขับขี่ด้วยความเร็วเกือบ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ทีมข่าวบันทึกภาพไว้ได้เมื่อเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา
บริเวณช่วงขาเข้าถนนรังสิตนครนายกคลองสิบสองไปจนถึงคลองสิบค่ะ
ซึ่งทีมข่าวบันทึกภาพได้ปุ๊บก็นำไปเผยแพร่ภาพทางแฟนเพจไทยรัฐนะคะ
ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นมากมายค่ะ
ส่วนใหญ่ก็พูดถึงความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ
บางคนเนี่ยก็ขอให้ตำรวจกวดขันอย่างจริงจังนะคะ
ขณะที่บางส่วนก็มองว่าพบเห็นเด็กแบบนี้เนี่ยชินตาแล้วล่ะ
สอบถามไปยังนายสุกรีจารุภูมินะคะผู้อำนวยการกองตรวจการกรมการขนส่งทางบก
ก็ชี้แจงกรณีคลิปรถสองแถวเทคดังกล่าว
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีความผิดค่ะคุณผู้ชมผิดถึง ห้า กรณีเลยทีเดียว
ข้อแรกเนี่ยพบว่ารถดังกล่าวเป็นรถกระบะบรรทุกส่วนบุคคล
เปลี่ยนแปลงตัวรถโดยการติดตั้งโครงหลังคาแล้วก็ใส่เบาะนั่งสองแถว
มีความผิดตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์มาตรา สิบสี่ มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทค่ะ
ข้อที่ สอง กรณีมีการติดตั้งโคมไฟสีแบบดิสโกเทค
อันนี้ก็มีความผิดค่ะตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์มาตรา สิบสอง เรื่องของส่วนควบ
โทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท
ข้อที่สาม นำรถยนต์ส่วนบุคคลไปใช้รับจ้างโดยสาร
มีความผิดกรณีใช้รถไม่ตรงตามประเภทที่ได้จดทะเบียนไว้
มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทเช่นเดียวกันนะคะ
ข้อที่ สี่ กรณีเปิดเครื่องเสียงดัง
ก็มีความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรมาตรา
หก มีโทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ กรณีที่มีผู้โดยสารห้อยโหนออกนอกตัวรถ ผู้ขับรถ
มีความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มีโทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาทค่ะ โดนไป
เต็มๆหลายกระทงนะคะ อืม ค่ะ มันอันตราย ถ้าจะเต้นอยากให้ลงมาเต้นแบบเท้าติดพื้นเนาะเออ ใช่เนาะ
แอโรบิก ออก กำลังกาย แต่แต่ไม่ไม่ เท้า ติดพื้นกลางถนนนะ อันนี้ก็ไม่เอานะ
เอาเต้นอยู่ริมเอาค่ะ